ของกินเนี่ยรออยู่แล้วในช่วงของตลอดกิน
เดี๋ยวผมจะพาไปที่จังหวัด
สิงห์บุรี ว้าว

เฮ้ยร้านนี้มีเมนูเด็ดก็คือ
กาย ไม่ใช่แล้ว
นี่เชิงประกายของเด็ดเขา
และยังมีอีกหลายเมนูที่เด็ดมาก
ติดตามเลยในช่วงของ ตลอด กินตลอดกิน
ตลอดกินวันนี้นะครับเดินทางมาที่จังหวัดสิงห์บุรีมาด้วยรถคู่ใจคันนี้ของผมครับ
All New Isuzu D-Max Highlander มีรถคู่ใจดีๆ ไปไหนก็อุ่นใจละครับ
และร้านที่เราจะไปทานกันในวันนี้ชื่อว่าร้านเจริญทิพย์อยู่คู่กับจังหวัดสิงห์บุรีมาอย่างยาวนาน
อร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามในตลอดกินวันนี้ครับ
เอาละครับจากตรงนี้ไม่กี่อึดใจผมก็มาเข้าสิงซึ่งก่อนจะเข้าสิงแล้วก็ต้องหลอกเขาก่อน
สีปะโท และไม่ว่าใครจะเข้าสิงหรือไม่เข้าสิง จะถึงหรือไม่ถึง แต่เอาเป็นว่าเรามาถึงสิงห์บุรีเรียบร้อยแล้วครับ คุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงที่ในตัวเมืองของจังหวัดสิงห์
บุรีแล้วนะ แต่ก่อนที่จะไปชิมความอร่อยกันที่ร้านเจริญทิพย์เดี๋ยวผมจะพาไปดูความที่เป็นเอกลักษณ์ของตลาดเก่าแก่ในตัวเมืองของจังหวัดสิงห์บุรี อยู่แถวนี้เองตามผมมาเลยครับนี่มีเฟสชิลแล้วด้วย สวัสดีครับ แนะนำตัวเองหน่อย ป้าพยุงขำเทศค่ะขาย
ของสิงห์บุรีมาตั้งแต่พศสามสิบสามค่ะ นี่นี่คือวิธีการแนะนำตัวเองนะบอกด้วยว่าขายตั้งแต่ปีไหน
แต่ละอย่างเราก็มีหลายชนิดหลายปลาเลยนะ

ที่สามารถสัมภาษณ์ต้องซื้อทุกคนนะ ซื้อเยอะแล้วแถม
ไหม อ้าว ไม่แถมค่ะ ชั่งตามกิโล

ขายอะไรบ้างนะ ปลาร้าปลาส้มปลาจ่อมปลาเจ้า สิงห์บุรี
คุณป้าชวีวันขายนมเปี๊ยะอยู่ในตลาด

ฟักไข่ทุเรียนไข่ถั่วฟักไข่
ถั่วล้วนไข่แล้วก็ฟักไข่

ในตลาดสดสิงห์บุรีนี่มีแต่ของดีของเด็ดทั้งนั้นคุณผู้ชม
เดินจนเพลินหันมาดูนาฬิกาอีกที
มันถึงเวลาที่เรานัดกับเฮียปอเจ้าของร้านเจริญทิพย์
อาหารสุดอร่อยที่เรานัดเอาไว้ในวันนี้ไง
ผมว่า เราน่าจะสายแล้วรีบไปดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เฮียปอครับ ครับผม
วันนี้แน่นอนเราจะได้กินกันหลายเมนู
แต่ละเมนูน่ะเด็ดทั้งนั้นแต่ก่อนอื่น
ก่อนที่จะไปชิมอาหารกันนะครับถามถึงที่มาที่ไปหน่อย
เพราะว่าเห็นบอกว่าร้านของเราเนี่ยโอ้โหอยู่คู่กับจังหวัดสิงห์บุรีมานานแล้ว

ปี เฮ้ยแปดสิบกว่าปี นี่รุ่นพี่ผมนะถ้ารุ่น
พ่อรุ่นพ่อก็คือตั้งแต่ก่อนสงครามโลก บ้านผมอยู่ริมน้ำ
พอผมจะขายอาหาร พวกญี่ปุ่นก็จะขึ้นมากินอาหาร ครับ
เห็นบอกว่ามีเมนูที่เป็นขึ้นชื่อของร้านเลยครับก็คือ
คือเชิงประกาย เชิงประกายครับที่นี่จะใช้คัดไซส์เชิงเชิงใหญ่เป็นพิเศษ เชิงประกาย
สูตรอันนี้พ่อก็เคยทอดให้กับญี่ปุ่นทาน
เอ้าโหยุคโบราณแปดเก้าสิบปีสมัยสงครามโลกวันนี้ เราจะได้กินกัน ชอบมา
เชิงปลากายแบบสูตรโบราณสูตรโบราณครับ
เอ้าจะเด็ดอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวติดตามกันครับ

แล้วอย่างแรกที่เราจะชิมกันนะโอ้โหกำลัง ร้อนแรงร้อนแรงเลย
เห็นบอกว่าเป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านด้วยสำหรับเมนูนี้นั่นก็คือ
ต้มยำพงไข่ปลาช่อนและเนื้อปลาช่อน
อย่างแรกนะ ไข่เยอะมากเอา อยู่ในถ้วยนี้แล้ว
นี่ หอมมาก น่ากินน่าทาน
เดี๋ยวตักขึ้นมานะขออนุญาตชิมตัวน้ำซุปมันก่อน
ตัวน้ำต้มยำรสชาติเผ็ดแซ่บขนาดไหน
อืมถึงเครื่อง โอ้โห ไข่ปลาช่อนเยอะมากอะ
เฮียปอครับครับผมต้มยำเนี่ยรสชาติมันโอเคอะครับอร่อยคือมันไม่ได้เผ็ดมากจนเกินไปนะครับผม

ความสดของเนื้อปลาเราเลือกมายังไง
ก็ใช้ปลาสด แล้วก็ซื้อใหม่ทุกวันหมดแล้วหมดเลย
ครับแล้วที่สำคัญคือตัวไข่นี่มัน คือมันมันมันหอม
คือถ้าทำไม่สะอาดมันสิ่งหนึ่งที่จะหลงเหลือและค้างอยู่ก็คือกลิ่นคาว

เออใช่ไหมแต่เนี่ยทานไปไข่มันจะมีแต่ความมันความหอมเท่านั้นเอง
แล้วก็ตัวน้ำซุปต้มยำรสชาติมันเข้มข้นนะ
เมนูนี้สุดยอดครับเมนูต่อไปชูชีปลาเนื้ออ่อน

ของเราจะทอดไม่กรอบจะให้กรอบนอกนุ่มใน
ถ้าทอดให้กรอบเนี่ยเท่ากับว่าเราทานปลาไม่สดแล้ว
อื ม ถึงได้ ทานทอดกรอบๆ
เอาล่ะงั้นเดี๋ยวจะลองทานดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะ

ชูชีปลาเนื้ออ่อนนะได้ความหวานของตัวเนื้อปลา
ซึ่งมันสดมากจริงจะมีความหอมของตัวเครื่องแกง

ทานไปพร้อมกับอะไรตัวเนี่ยพริกไทยอ่อนอะ
มันจะได้ความเผ็ดหอมนิดคุณผู้ชมครับ
เมนูต่อไปเมนูเด็ดของทางร้านที่เด็ดมาก

ก็คือเชิงประกายทอดกระเทียมพริกไทยครับ
เชิงปลากายทอดกระเทียมพริกไทย

นี่น่ากินน่าทานมากลาดแบบนี้

เชิงปลากายทอดคือมันจะมีความมันของมันแหละ
แต่ว่ามีความมันแล้วก็มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์
พอทานไปพร้อมกับน้ำจิ้มอาจารย์ที่เขาเตรียมเอาไว้ให้นะ

แล้วเชิงปลากายนี่ดีทานแล้วอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับ

ร้านนี้เมนูแนะนำยังมีอย่างอื่นอีก
ไม่ว่าจะเป็นกุ้งอบกระเทียมโทน

อร่อยจะต้องยกนิ้วให้เลยล่ะครับ
ทานกันมาตั้งเยอะ อยากจะรู้แต่ละจาน
ราคาเท่าไหร่พกตังค์มาพอป่ะเนี่ย เท่าไหร่บ้างครับอ่า
เริ่มที่ตัวนี้ก่อนแล้วกัน
สองร้อยห้าสิบบาทครับปูนิ่ม สองร้อยแปดสิบบาทครับ ครับ ปูนิ่ม สองร้อยแปดสิบ
กุ้ง สามร้อยห้าสิบบาทปลาเนื้ออ่อน กุ้งสามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาทครับ

กับคุณภาพของอาหารแล้วก็รสชาติที่อร่อยถูกใจแบบนี้ครับ
และสำหรับการเดินทางมาร้านเจริญทิพย์ก็ไม่ยากครับ
เลี้ยวเข้ามาที่ตัวเมืองสิงห์บุรีขึ้นสะพานบางรจันทร์
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาไปอีกนิดเดียวก็จะถึงสี่แยกไฟแดง
เลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมืองผ่านโรงพยาบาลสิงห์บุรี
แล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนนายแท่นไม่กี่อึดใจเราก็จะเห็นร้านเจริญทิพย์แล้วล่ะครับ
เคยมาครั้งหนึ่งแล้วติดใจรสชาติวันนี้มากับเพื่อนอีกกลุ่ม
ก็เลยพาเขามาเที่ยวใช้ได้เลยค่ะ
ที่เป็นเมนูยอดนิยมเขาเชิงปลากายผัดเผ็ดปลาเนื้ออ่อน
มันอร่อยแล้วเลยไม่รู้จะตอบยังไงแล้วครับผม ร้านนี้อร่อยค่ะ อร่อยจริง เด็ดมากเยี่ยม ตามธรรมเนียมของเรานะครับในช่วงตลอดกินอร่อยแบบนี้เราก็มอบผ้ากัน
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ให้กับเฮียปอไปเลย
นี่ครับรับไปเลยครับพี่ปอครับ

วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณรถคู่ใจของผมด้วยนะครับ
ที่พามาอิ่มอร่อยถึงที่จังหวัดสิงห์บุรี

ในช่วงของตลอดกินส่วนในวันนี้อร่อยจริง

สิงห์สิงห์บุรีอะไรเนี่ย

น่ากินจริงแต่ละเมนูเออน่าสนใจ